ช่วยด้วยไข่หดไข่เหี่ยว
เดี๋ยวก่อนคุณคุณอย่าย่อเยอะเกินตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
คุณย่อเยอะเกินไปจนทำให้ใจดิฉันหล่นไปอยู่ตะตุ่ม
บางคนคิดว่าคุณผู้ชายที่ไหนมาร้องเรียนว่าไข่หดไข่เหี่ยว

แต่จริงนี่ครับไข่ไก่ฮะ ไปซื้อมานะตอนแรกมันยังเต่งตึงอยู่ ค่ะ
พอแช่ตู้เย็นหรือว่าเก็บไว้สักวันหนึ่ง
ปรากฏว่าจะเอามาทำอาหารมันหดมันเหี่ยวแบบนี้มันย่นแบบนี้

นั่นสิฮะคุณลุงท่านนี้เขาลองตอกออกมาให้เราดูกัน
ตอกออกมาไข่แดงไข่ขาวก็เหมือนปกติ
แต่ทีนี้ครับพอทิ้งไว้นานสัก สองสาม นาที
ปรากฏว่ามันดูเหนียวเหนียวผิดปกติซะแล้ว

ได้โพสต์ภาพไข่ที่มันย่นเหี่ยวแบบนี้
แล้วก็บอกว่าขอบอกต่อนะคะ

พอตอนเช้าแกะดูแหมเป็นเหมือนในรูปนี้แหละฮะ

ใส่ถ้วยดูหนึ่งฟองก็เหมือนไข่ไก่ทั่วไป
แต่มันไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวเหมือนไข่
ไว้สักครู่ไข่แดงเริ่มเหนียวข้น

ทีมข่าวของเราก็ลงไปที่บ้านของผู้โพสต์
ก็ไปเจอกับคุณลุงอนุวัฒนสิริอายุหกสิบสองปี

เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายน

ถุงหนึ่งเท่าไหร่คือถุงหนึ่งมีสามสิบฟองนะคุณ

เท่ากับฟองละสามบาทเลยตัดสินใจซื้อมา
แต่พออีกวันกลายเป็นหดและเหี่ยวแบบนี้นะฮะ

ตอนเช้าคิดว่าจะเอาไข่ไก่ที่ซื้อมามาต้มทาน

พอแกะถุงออกมาก็เจอไข่มันลาย

ลายแบบเราก็ไม่เคยเจอมาก่อน ครับ
ก็เลยไม่กล้าทานกัน ครับผมก็เลย ครับ
ถ่ายรูปส่งให้ ไลน์กลุ่มต่างดู

ก็มีคนที่ว่ามีความชำนาญหน่อยก็บอกบางรายก็บอกว่าไข่ปลอม

ไม่ว่าจะเป็นไข่เก่าหรือไข่เน่าเนี่ย
รู้มันก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ
ลุงเลยสงสัยฮะตอนนี้คุณลุงยังบอกว่า

เพราะว่าพอพูดคุยในเพจหรือว่าในโซเชียลเนี่ย

เขาบอกว่าการที่ไข่ไก่เป็นแบบนี้
เพราะว่าแม่ไก่มันเป็นโรคหลอดลมอักเสบ
ทำให้มีผลต่อการผลิตไข่ลดลงนะฮะ
แล้วก็ทำให้รังไข่อักเสบ

การสร้างเมือกในการเคลือบไข่ไม่ดี

คือไม่ว่าจะเป็นไข่ซีดไข่ไม่มีเปลือก
ไข่ขาวเป็นน้ำรูปร่างผิดปกติ

แต่ไข่ยังสามารถกินได้
ไม่ได้เป็นโรคแบบหวัดนกที่จะติดเชื้อสู่คนอะไรต่าง